ส่วนตอนนี้นะคะเราจะนำเรื่องราวของแม่ลูกผู้น่ารัก

เผื่อว่าแม่ลูกบ้านไหนดูแล้ว
จะได้ดูเป็นตัวอย่าง
ลูกสาวจอมสนอยากจะรู้ล่ะค่ะไปเล่นนอกบ้าน
แต่ไปมาเกิดอะไรขึ้นกับหนูน้อยคนนี้

โหลูกหายไปไหนแล้วน่ะ
หนูอยากจะใกล้ชิดกับธรรมชาติค่ะแม่
หนูก็เลยหน้าคว่ำขมัมลงไปกลางทุ่งนาแบบนี้เลย

โอ้โหจับกบจับอะไรบ้างในทุ่งนามันอุดมสมบูรณ์เขียวขจี
หนูก็อยากจะใกล้ชิดหน่อยใช่ไหม
คุณแม่เองก็อยากจะพาลูกมาเรียนรู้ธรรมชาติ
แต่พอเห็นนาทีที่ลูกเนี่ยหน้าคว่ำขมัมลงไป

แต่ว่าขำก่อนลูกสาวแม่
คือที่ขำได้เพราะว่ารู้ว่ามันไม่ได้อันตรายถึงขั้นหัวร้างข้างแตกอะไร
มันก็เป็นพื้นดินพื้นย่า เด็กอะเนอะ
แหมก็อยากจะเรียนรู้บางทีอยากจะเอื้อมยอดข้าวไง
ไม่ถึงก็อาจจะพลาดได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยไปเล่นไปเรียนรู้ได้

เด็กก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ